ขโมยรถจักรยานยนต์ที่เมื่อวานเราเล่าไปคุณภาคภูมิ
คือมีผู้ชายคนนึงเขาไปจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้ข้างทาง
แต่เขาจอดตรงนี้มาสองปีแล้วจอดประจำเลยตรงนี้
แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเขางานยุ่งลืมเสียบกุญแจคารถเอาไว้
ฝนตกจะไปเก็บรถกลัวรถเปียกอ้าวรถหายไปแล้ว
ก็ไปดูกล้องวงจรปิดแล้วคนก่อเหตุ

เด็กอายุไม่ถึงสิบห้า สี่คนอะเด็กผู้ชายอะ
ช่วยกันดูช่วยกันโบกช่วยกัน
แล้วก็พอไปดูกล้อง วงจรปิดตามทางนะครับ
ก็เห็นเด็กซ้อนสี่อะไอ้รถมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยไปอะ
ซ้อนกันสี่คนผ่านหน้าสอนอไปด้วย
ก็ถามว่าเออใครเห็นคนในพื้นที่ใครคุ้น
กลุ่มเด็กเหล่านี้เนี่ยแจ้งหน่อย
ทีนี้เมื่อวานค่ะสามทุ่มกว่า

เด็กทั้งสี่คนเนี่ยค่ะที่ก่อเหตุเนี่ย
ขโมยมอเตอร์ไซค์แถวตลาดสายใต้ใหม่เนี่ย
คือทางเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
นายจรูนนะคะก็บอกว่า
มีคนติดต่อมาบอกว่าเขาบังเอิญไปเจอ

ก็เลยถามส่งรูปมาให้ดูอ้าวใช่
มอเตอร์ไซค์เนี่ยคันเดียวกันเลยกับที่หายไปนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปที่คนที่เห็นนะคะ

เธอเล่าว่าไปเจอเด็กสามคน
ตอนแรกก็ไม่เอกใจอะไรแต่สังเกตได้ว่า
มีเสื้อของเด็กที่ขี่มอเตอร์ไซค์

ก็เลยไปคุยกับเด็กสองคน
เด็กสองคนบอกไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ขโมย

หนูจอดรถแล้วน้องก็มาจอดตรงหน้าหนู
คือเบิ้ลจากตั้งแต่ปากทางมาแล้วตั้งแต่เข้าสายใต้
ก็มาจอดตรงหน้าหนูพอดีแล้วแบบว่า
ก็แบบมองหน้าเขาก็คือคุ้น

ก็เดินเข้าหนูกับแฟนก็เดินเข้าสายใต้ไป
มาแฟนก็บอกเออเด็กคนนี้มันน่าคุ้นนะเราไปดูรถกันไหม
เผื่อจะใช่ของเจ้าของเขาจริงก็ได้ก็เลยลองไปดู
แล้วก็เลยทักเฟสของเพื่อนเจ้าของรถไปค่ะ
เขาก็เลยให้ถ่ายภาพละเอียดรถไปเผื่อว่าอันนี้เขาจะจำได้
เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขามาดูด้วยตัวเองเลย
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ใกล้สายใต้พอดีก็เลยนัดเจอกับพี่เขา
พี่เขาก็เลยบอกว่าเออแบบไปเรียกน้องมาให้หน่อยได้ไหม
ไปมาพี่เขาก็ไปเรียกมาเองค่ะ
แล้วพี่เขาก็ขอกุญแจแต่ว่าตอนแรกน้องทั้งสามคนปฏิเสธว่าไม่มีกุญแจ
ไปไปมาพี่เขาก็เริ่มเหมือนแบบว่าทำให้น้องกลัวแบบว่า
ดันเสียงขึ้นมานิดหน่อยแบบเออกุญแจอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
คนขับก็เลยยื่นกุญแจให้ค่ะก็เลยไปเปิดใต้เบาะดูเอกสารเป็นชื่อเพื่อนเขา
แฟนหนูมันก็จำเสื้อได้หนูก็จำได้หนูว่ามันใช่คนเดียวกัน
เพราะว่าชุดน้องคือชุดเดิมที่ไปขโมยมาเลย
เออใส่เสื้อตัวเดิมชุดเดิม

บางคนก็บอกว่าผมไม่ได้ขโมยครับเพื่อนผมฮะคนขี่คนขโมย

ก็เลยควบคุมตัวได้เนี่ยที่ตลาดสายใต้ใหม่นะคะทีนี้
ไปสอบสวนเพิ่มเติม แล้วก็เอารถคันนี้ ครับ
พลาชัยเขตหนึ่งนะคะ อืมอ่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็
ไปดูพี่เจ้าของรถจักรยานยนต์นะครับร้านนิวยนไทยนะฮะ
เจ้าของรถก็คือนายจรูนสุนฮวดอายุห้าสิบหกปีนะครับเป็นช่างอยู่ที่นี่
จรูนก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่เขาจอดรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้
กล้องวงจรปิดของร้านก็สามารถจับภาพกลุ่มเด็กไว้ได้อย่างชัดเจน
มีร้านอื่นในระแวกภาพก็จับไว้ได้นะครับนายจรูนบอกว่าดีใจมากหลังจากรู้ข่าวจากพลเมืองดีว่าเจอรถของเขาแล้ว
แล้วก็ส่งภาพถ่ายรถจักรยานยนต์กับเอกสารที่อยู่ใต้เบาะมาให้ดู
พอเห็นก็มั่นใจเลยว่านี่รถเขาแน่ตอนแรกเนี่ยทำใจไว้แล้ว
เตรียมจะไปดาวน์คันใหม่แล้วนะเพราะไม่มีรถใช้นะครับ
รับว่าเขาเองก็เผลอเรอที่เสียบกุญแจคารถไว้เพราะวันนั้นรีบจะเข้าไปทำงานจริง
ก็เลยฝากขอบคุณผู้ที่ช่วยกันแชร์ทางเฟซบุ๊คทุกคนด้วย
จนมีพลเมืองดีไปเห็นแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งมาที่เขานะครับ
เราสอบถามความคืบหน้าทางคดีไปยังท่านภูมิกับการสอนอพระพลาชัยนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะติดตามเด็กที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย

พร้อมกับจะเรียกผู้ปกครองมารับทราบเกี่ยวกับข้อหา

เด็กทุกคนอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
ทุกคนยอมรับว่าร่วมกันทำผิดจริง
ทำไปเพราะสนุกคึกขนอง
ตรวจสอบแล้วไม่มีเรื่องเกี่ยวข้อง

มเนี่ยแล้วเนี่ยซ้อนสี่กันมาอย่างเงี้ยครับ

สารคดีเด็กและเยาวชนจะเป็นคนที่มีหน้าที่ตัดสินนะคะ
ว่าจะลงโทษยังไงเพื่อให้มีความเหมาะสม
คือคดีที่เกี่ยวกับเด็กเนี่ยละเอียดอ่อน
ผู้กระทำความผิดในคดีอื่นๆทั่วๆไปผู้กำกับสนพระพลาชัยก็ฝากถึงประชาชนทุกคนนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะคะ

เราต้องระมัดระวังทรัพย์สินของตัวเองให้ดีก่อน

กุญแจรถมอเตอร์ไซคาเอาไว้

แล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเหตุแบบนี้ซ้ำอีก
อย่าไปลอกเลียนแบบพฤติกรรมของเด็กแบบนี้นะคะ
ก็ชาวบ้านที่ช่วยกันเป็นหูเป็นท้ายกับเจ้าหน้าที่อันนี้ก็ต้องชื่นชม